พาคุณผู้ชมไปที่มุกดาหารค่ะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าตำรวจสพดอนตานบอกว่าได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนนึง
เสียชีวิตอยู่ที่ข้างทางนะคะ ครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
สภาพศพก็ไม่ได้มีบาดแผลที่เป็นบาดแผลใหญ่มีแค่รอยถลอกนิดหน่อย

ทีนี้ค่ะก็ต้องหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะคะ
ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเหตุฆาตกรรม
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอดุลหรือในไอซ์ใจทัศน์อายุ
นอนคว่ำหน้าอยู่บนถนนลาดยางที่บริเวณบ้านโคกตำบล
นาเสมงอำเภอดอนตานจังหวัดมุกดาหาร
นี่ค่ะ ก็มีรอยถลอกที่คางที่หน้านิดหน่อยค่ะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเหตุฆาตกรรม
ก็ต้องชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี

แต่ว่าตำรวจก็ต้องลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มนะคะ
ก็คุยกับญาติไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่น้องชาย
คือเรียกญาติมาสอบปากคำเพิ่มที่สพดอนตานนะคะ
นางยกใจทัศน์อายุห้าสิบเก้านี่คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิต

ช่วงเช้าเมื่อวานลูกชายมาหาแม่ที่บ้านแล้วก็มากินข้าว
กินข้าวอิ่มลูกชายก็ไปสูบบุหรี่
ช่วงประมาณบ่ายสองมีผู้ชายมาตะโกนเรียกลูกชายแม่ค่ะ
ก็ห่างจากบ้านไม่มากเท่าไหร่ลูกชายก็เดินออกไป
แม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าลูกชายก็เป็นแบบนี้บ่อย
ก็จะออกไปตอนกลางคืนบ้างอะไรบ้าง
สุดท้ายเนี่ยนะคะลูกชายก็หายไป
มีคนไปพบศพว่าเสียชีวิต
ระยะทางจากบ้านไปจนถึงจุดที่พบศพเนี่ยค่ะ
ห่างกันประมาณสี่กิโลได้ค่ะ
แล้ววันนี้เรา กินข้าวอีเพิ่งเติมเราก็ทำก็ยา

โอ้บัดเดียว มันละยัง
เอาไป มีคนร้องมีคนร้องเรียกตะโกนเรียกน้องใช่ไหมครับ เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชาย แม่ได้หันกลับไป จ้ะ ผู้ชาย
ไม่ชนเจอเลยมันน่ะค่อยน่ะ

คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่บ้านของนายอดุล
ที่บ้านโนนสะอาดอำเภอดอนตาน
มีชาวบ้านมีญาติมาเตรียมจัดงานศพนะคะ
คือทุกคนเขาก็สงสัยอะค่ะ

เกิดจากอะไรทำไมถึงมาเสียชีวิตอยู่ข้างถนนแบบนั้น
อดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตนางสาวสิดาพรเสริมศรีอายุ๒๗
เธอบอกว่าเธอก็เลิกกับนายอดุลไปสักห้าเดือนได้แล้ว
มีลูกด้วยกันคนหนึ่งตลอดที่คบกัน
อดุลก็ไม่เคยมีปัญหากับใครเป็นคนนิสัยดีด้วยซ้ำ
ก็เลยมั่นใจว่าการตายในครั้งนี้น่าจะถูกฆาตกรรม
แต่ถูกฆาตกรรมเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้จริง
แต่ถ้าถามว่าอดีตสามีเธอคนนี้เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
บอกว่าก็เคยมีเหมือนกันนะคะ
ช่วงที่อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ทะเลาะบ่อแว้งกับใคร

เขาเป็นคนที่แบบเข้าได้ทุกกลุ่มเฮฮาได้ทุกกลุ่มค่ะ แต่ที่แน่แหละ

ครอบครัวเองเชื่อว่ามันน่าจะถูกฆาตกรรม ใช่ เพราะอะไรครับบาดแผลหรือว่าลักษณะของศพ ก็ ไม่รู้อะ แต่แบบ ก็ถ้าเกิด

อันนี้ก็ไม่ค่ะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นแต่ยาเสพติด
แบบมันจะมีบางครั้งบางคราว
ประมาณนี้ค่ะ ก็มีบ้างค่ะ
แต่มันมีประเด็นนึงที่แม่ของผู้เสียชีวิตบอก
ว่ามีผู้ชายคนนึงมาตะโกนเรียกลูกชายแม่

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่กระท่อมในสวนของผู้ตาย
ตามที่แม่บอกว่ามีคนมาเรียกอะค่ะ
นี่นะคะก็ลองไปดู
พ่อของผู้ตายบอกแบบนี้นะคะคุณพ่อขันอายุห้าสิบ
บอกว่าก็เมื่อวานลูกชายมาที่กระท่อมตรงนี้แหละ
กินข้าวกลางวันกินเสร็จก็แยกย้ายกันทำงาน
มีผู้ชายมาตะโกนเรียกพ่อให้ข้อมูลเพิ่มค่ะ

คนขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็มาเรียกอยู่ที่ทางเข้ากระท่อม
ลูกชายเดินออกไปกับผู้ชายสองคนนั้น
แล้วหายไปเลยแล้วมาพบเป็นศพอะค่ะ
แต่พ่อบอกว่าก็ไม่ทันสังเกตจริง

ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไร

เพื่อนก็อยู่หลากหลายหมู่บ้าน
คนในครอบครัวก็ไม่ได้สนใจว่าลูกชายจะคบใครยังไง
ก็เลยเดาไม่ถูกว่าคนที่มาเรียกเป็นใครมาจากไหนกันแน่
แต่ที่สำคัญก็คือลูกชายเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริง

ประเด็นยาเสพติดนี่แหละเป็นประเด็นหลัก
อาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของลูกชาย